ความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตรนะครับเป็นกลุ่มอดีตแกนนำของพักเพื่อไทย
แล้วก็พักไทยรักไทยในอดีตที่กำลังเคลื่อนไหวในการดึงสอสอพักเพื่อไทย
ในภาคเหนือและภาคอีสานให้มาร่วมงานทางการเมืองด้วย
โดยคาดว่ามีเป้าหมายคือไปอยู่ร่วมกันที่พักพลังประชารัฐที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อสารงานต่อให้กับคอสชนั้นถือว่ากำลังถูกจับตามองมากนะครับ
ก่อนหน้านี้อาจมีการติดต่อมีการพูดคุยกันแบบลับ
แต่ในขณะนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันอย่างเปิดเผย ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
การปรากฏตัวของกลุ่มสามมิตรที่นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน และนายปรีชาเด้งสมบูรณ์สุข
นอกจากจะเห็นสัญญาณการเคลื่อนไหวก่อนการเลือกตั้งแล้ว ยังฉายภาพของการย้ายขั้วสลับข้างทางการเมืองที่ชัดเจน
เพราะกลุ่มสามิตรคืออดีตกลุ่มวังน้ำยม
ที่มีอิทธิพลทางการเมืองในพรรคไทยรักไทย มีบทบาทในประวัติศาสตร์น่าสำคัญ
กับการชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งส่งนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยที่สอง
และไม่ใช่เพียงหัวขบวนเท่านั้นแต่อดีตสสพรรคไทยรักไทย
ต่างทยอยเปิดตัวร่วมกับกลุ่มสามมิตร มีภารกิจเป้าหมายเดียว
คือการสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ ดูดสสจึงไม่ใช่แค่วาทกรรมทางการเมือง
แต่เป็นปฏิบัติการที่เอาจริงเอาจังเพื่อส่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใน โจทย์ใหญ่ของพลังประชารัฐจึงต้องดูดสส.
เพื่อล็อกเก้าอี้ไว้ในมือให้ได้มากที่สุด ตัวเลขที่คาดหวังอย่างต่ำ
พลังประชาบรัฐต้องกุมเสียงให้ได้มากกว่า ห้าสิบ ที่นั่ง
เพื่อผนึกกำลังกับพันธมิตรทั้งกลุ่มการเมืองและพรรคขนาดกลาง
ซึ่งเมื่อรวมกับเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียง
เส้นทางนายกของพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นไปอย่างราบลื่น
ทั้งหมดเป็นเหตุผลให้อดีตสส.
กลายเป็นที่ต้องการและถูกชักชวนเข้าร่วมกับพลังประชารัฐ
โดยกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมือง
มั่นใจได้ว่าหากได้มาร่วมงานแล้ว
พรรคจะได้สสเขตในการเลือกตั้ง
จึงปรากฏทั้งชื่อกลุ่มสะสมทรัพย์
หรือแม้กระทั่งกลุ่มสามมิตรในปัจจุบัน
กลุ่มที่สองเป็นอดีตคนเพื่อไทย
ที่ถูกชักชวนเข้ามาร่วมทีม
เพราะชื่อของนายทักษิณและพักเพื่อไทย
ยังทรงอิทธิพลในทุกพื้นที่
แต่ความคาดหวังในกลุ่มคนเหล่านี้

เพื่อตัดฐานเสียงปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทย
ที่ถือเป็นคู่แข่งทางการเมือง
จึงไม่แปลกที่เลขาธิการพักเพื่อไทย
จะออกแถลงการโจมตีกระบวนการดูดสอสอ
ว่าเป็นการเล่นการเมืองน้ำเน่าแบบดั้งเดิม
เพราะสุดท้ายคนที่เสียมากกว่าได้ในศึกครั้งนี้

ข่าวไทยบรัฐทีวี รายงาน